มาดูเรื่องหนักๆกันบ้างนะคะ จากการที่มีมือโพสต์ในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของคสชก็ดี
เรื่องของร่างรัฐธรรมนูลก็ดีนะคะก็โดนรวบตัวกันไปเมื่อวานนี้
ล่าสุดค่ะตอนนี้รองผบตรนำตัวแปดผู้ต้องหามาสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาแล้ว
ตอนนี้เตรียมที่จะส่งขึ้นสารทหารวันนี้ค่ะ
ฝ่ายโฆษกคอสชเองก็ยืนยันนะคะว่ากรณี แปด ผู้ต้องหานี้เนี่ย
จำเป็นที่จะต้องใช้กฎหมายค่ะ

ชกันค่ะ คนเสื้อแดงหรือนปชอยู่เบื้องหลัง
ขณะนี้ยังข้อมูลในส่วนที่ผมได้รับทราบมา
ในขณะนี้ยังยังยังไม่มีอะไรตรงนั้นนะครับ
แต่ว่ารู้แต่เพียงว่าทั้งผู้ต้องหาทั้งแปดคนเนี่ย
นะครับกับอีกหนึ่งท่านเนี่ยที่อาจจะอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย
นะครับก็ลักษณะมีความเชื่อมโยงกันแน่นอน

ในพฤติกรรมของเขานี่มีความสัมพันธ์กับกลุ่มนปชค่อนข้างชัดเจนใช่ไหมครับ ขณะนี้ใน

ในในความเชื่อมโยงทางคดีเนี่ย
อาจจะยังไม่ได้ระบุถึงตรงนั้นนะครับ
แต่ว่าพฤติกรรมทางด้านในทางสังคมปกติ
เช่นคุณจตุพรบอกว่ามีอยู่หนึ่งท่านนะครับ
ตรงนั้นก็เป็นถือเป็นข้อมูลส่วนส่วนบุคคลนะครับ

แล้วก็เราดำเนินการไปตามหลักฐานนะครับ
แล้วก็ไม่ได้ดำเนินการไปตามความรู้สึกนะครับ
เมื่อวานนี้ค่ะพลตำรวจเอกศิวรารังสีพรามนกุล

ก็ได้สอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหากับนายฮารุตมหาทน
นางสาวนัทธิกาวรธัญวิทย์แล้วก็พวกรวม แปด คน

ตามประมวลวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบ
ปลุกปั่นยุโยงให้เกิดความวุ่นวายทางการเมือง

ว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
กรณีโพสต์ข้อความที่มีการตัดต่อต่อเติมข้อความอันเป็นเท็จ
ทำให้เกิดความเสียหายประชาชนเข้าใจผิด
ต้านการทำงานของรัฐบาลและคอสช.
ยุโยง ปลุกปั่น และก่อความไม่สงบ กระด้างกระเดื่อง
ซึ่งตอนนี้ก็มีการส่งตัวทั้ง แปด คนให้กับพนักงานสอบสวนกองปราบราม
หลังได้รับมอบตัวจากพันเอกบุรินทร์ทองประภัยนายทหารพระธรรมนูญฝ่ายกฎหมายคอสชแล้วค่ะ
โดยจากการสืบสวนพบว่าผู้ต้องหาทั้งหมดมีลักษณะแบ่งงานกันทำ
โดยมีนายชัยทัศน์รัตนจันทร์ผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับที่อยู่ต่างประเทศ
ทำหน้าที่เป็นผู้รับคำสั่งจากผู้สั่งการอีกทีหนึ่ง
ในลักษณะที่คัดค้านและต่อต้านรัฐบาล
ขณะเดียวกันยังได้แจ้งความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กับนายหริตและนางสาวณัฐิกา
หลังตรวจพบว่ามีพฤติกรรมการก้าวล่วงสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยนะคะ
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมดให้การปฏิเสธและขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
รวมถึงยังระบุด้วยว่าถูกเจ้าหน้าที่ทหารควบคุมตัวโดยไม่เต็มใจ
แล้วก็ปฏิเสธว่าไม่ได้รับเงินจริงตามที่ถูกกล่าวหาค่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนสงสัยว่าจะมีนปชมีนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชเชื่อมโยงกับเหตุการณ์นี้หรือเปล่า
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดหรือไม่ค่ะ
แล้วครับ แต่ว่าขอปฏิเสธทุกข้ออย่างตัวของคุณจตุพรเนี่ยค่ะ ความผิดชัดเจนถึงขั้นต้องมีการออกหมายจับทั้งพรบ คอมแล้วก็หนึ่งหนึ่งหกไหมคะ อยู่ อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานฮะ นะฮะ อะไรนะครับ ถ้าชัดเจนก็คือฟันได้เลยใช่ไหมคะ ถ้าชัดเจนก็คือออกหมายจับได้เลย ถ้าชัดเจนก็ดำเนินการได้ก็
ต้องให้ศาลต้องพิจารณาอีกครับ นะถ้าชัดเจนเราก็
จะไปขออนุมัติศาลนะครับ แล้วตอนนี้น่าจะมีผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมอีกใช่ไหมครับ ก็ถ้า
ตามท้องเรื่องที่ทางกองทัพส่งมายังมีอีกครับ
ก็ไม่ต่ำสองนะครับ ไม่เคยส่งเงินให้พี่นัท
งั้นเลยครับ ในการแบบนี้ครับ ครับครับครับไม่เป็นไรฮะ
ครับครับครับว่าไปฮะแต่คุณเซ็นให้เขาไปใช่ไหม
หมื่นบาทค่ะ เป็นเหมือนกับดิฉันเป็น contractor ค่ะกับกับ ให้กันยังไงครับ ไม่ใช่ผมถามว่าให้กันยังไงหมายถึงว่าโอนให้หรือให้เงินสด
เป็นโอนจากบริษัทพีทีวีอะค่ะ เหมือนฉันเป็นพนักงานคนหนึ่งอะค่ะ ครับ
โดยผู้ต้องหาทั้งแปดคนนี้นะคะหลังจากสอบปากคำแล้วก็ตรวจร่างกายเสร็จสิ้นแล้ว
พนักงานสอบสวนกองปราบรามก็จะนำตัวไปควบคุมไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลพหลโยธิน
และวันนี้จะนำตัวไปขออำนาจสารทหารฝากขังผลัดแรกค่ะ
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะคะว่าระหว่างการแถลงข่าวเนี่ยค่ะ
ก็มีแกนนำกลุ่มนปชเดินทางไปอยากจะขอเยี่ยมผู้ต้องหาทั้งแปดคน
นำโดยนายนัทธวุฒิสายเกลือนะคะแต่ว่าเยี่ยมไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าหมดเวลาเยี่ยมแล้ว นายณัฐวุฒิบอกว่ากังวลใจต่อกรณีนี้นะคะ
ก็ไม่มีลักษณะเข้าข่ายผิดตามกฎหมายแต่อย่างใด
ก็เนี่ยค่ะเดินทางไปที่มณฑนทหารบกที่สิบเอ็ดเลยนะคะ
เพื่อที่จะไปเยี่ยมกลุ่มคนที่ถูกจับกลุ่ม
แต่ทหารก็ไม่อนุญาตให้เยี่ยมเหมือนกัน
นายจตุพรยอมรับว่ารู้จักกับคนที่ถูกควบคุมตัวสามคน
ในสามคนเป็นคนรับผิดชอบดูแลเพจของตัวเองจริง
เคยเป็นพนักงานของพีชทีวีจริง
เรียกร้องให้ปล่อยตัวทั้งหมดค่ะ
เพราะเห็นว่าคอสชไม่ควรสร้างบรรยากาศ
การทำประชามติให้อยู่ในความหวาดกลัว
เรียกร้องให้ยกเลิกข้อกล่าวหาทั้งหมดต่อผู้ที่ถูกควบคุมตัว
และขอให้ปล่อยตัวอย่างไม่มีเงื่อนไขด้วยค่ะ